ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะถ้าตีกันทุกวันขนาดนี้
คืออ่อนใจไปด้วยอ่านไปด้วยอ่อนใจไปด้วย
ไล่ยิงกันอีกแล้วไล่ยิงกันที่บุรีรำไม่ทราบสาเหตุด้วย
ทำไมอ่านเจอแต่แบบนี้ไม่ทราบสาเหตุแต่ยิงกันได้

นะฮะนี่แหละครับมีผู้บาดเจ็บไปสี่คนนะ
ในจำนวนนี้เนี่ยสาหัสสองเพราะกระสุนฝังในครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกนะครับ
ของวันที่ สามสิบ ต่อเนื่อง สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่สามแยกโกรกขี้หนูอำเภอเมืองบุรีรำครับ

ในจำนวนนี้กระสุนฝังในได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคน
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำอีกสองคนครับ
แล้วก็ไปรักษาต่อที่บ้านเพราะว่ากระสุนถูกจุดไม่สำคัญ
ทีมข่าวไปคุยกับคนเจ็บนะครับ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าคืนก่อคืนเกิดเหตุนะ
กลุ่มของพวกเขาประมาณแปดเก้าคนพี่ก็ไปเที่ยวสังสรรค์กันในเมือง
เที่ยงคืนร้านปิดก็ขี่มอเตอร์ไซค์กัน
จะกลับโกรกขี้หนูบ้านนี่แหละนะ

มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์กันมาเกาะกลุ่มสามคันครับ

แล้วก็มีจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามาจอดแล้วตะโกน

จากนั้นพวกเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากปั๊มแต่คราวนี้สิ
คราวนี้สิครับคุณผู้ชมคุณรัชพรฮะ ค่ะ
ไม่นานกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่ตาม
ขี่ตามเปิดฉากยิงเลยปั้งปั้งปั้งสามนัดฮะ ค่ะ
ทำให้กลุ่มของเขาเนี่ยต้องหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางแล้วครับคุณผู้ชมครับ

อยู่อยู่ปั๊มครับ อยู่ดีดีเขาก็ตะโกน
มาเฮ้ย แล้วเขาก็ขับ
ไปในปั๊ม แล้วพวกผมก็กำลังกลับบ้าน แล้วเขาก็ขับตามมา แค่นั้นเลย ได้มองหน้าได้หันไปมองได้ท้าทายอะไรเขาไหม ไม่
ครับ แต่ก็ยืนยันว่าเราไม่เคยรู้จักกับคนกลุ่มนี้เนาะ ไม่เคยรู้จักครับ แล้วตอนไปเที่ยวเนี่ยค่ะ ได้ได้ไปมีเรื่องกับใครบ้างไหมเหมือนแบบไปท้าทายใครหรืออะไรในงานบ้างไหม

โดยส่วนตัวนะครับไม่รู้จักไม่ได้มีปัญหาอย่างกันอยู่แล้วตรงนี้
เพราะว่าจังได้แนวใดห้าค่าจับได้อายไปถามให้ ก็ก็นี่เฮ็ดเฮ็ดผมเป็นหยัง
เขาไปเที่ยวน่ะเขาได้ไปกวนไปส่งเสียงดังหรืออะไรไหม
เต้นได้ก็ไม่ได้เต้นใส่กัน
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นดูแปลก
มองหน้าหรืออะไรไหม

มันมีทุกคนเลยไปเที่ยวมันต้องแนมตลอด
นุยอนรำอายุสี่สิบหกปี
เป็นพ่อของในเต็นต์นะหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย

ลูกชายเนี่ยเคยมีเรื่องต่อยกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะเมื่อปีที่แล้ว
แต่ก็มีการเจรจาและจ่ายค่าทำขวัญกันเป็นเงินห้าพันบาทไปแล้วนี่
ไม่คิดว่าจะเป็นรุ่นพี่คนเดิมที่มาก่อเหตุหรอกเพราะเคลียร์กันไปแล้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุถ้าสำนึกตัวได้พ่อบอกมามอบตัวเถอะ ถ้าใครเป็นคนทำอะไรยังไงก็มามอบตัวเถอะเนาะ ครับมอบตัวก็
ก็ไม่อยากจะดำเนินคดีอะไรให้มันมากครับก็น่าจะเป็นพวกวัยรุ่นเยาวชนอนาคตเขายัง
เยอะ ครับจริงใจจริงครับ ก็อยากให้เขากลับตัวกลับใจครับเวรกรรมเผื่อมันมีจริงตัวเองก็อาจจะโดน

เขาบอกเอ้ยพวกเองไปหลบในที่มืดไปจากนั้นสิบนาทีครับกลุ่มคนยิงเนี่ยนะฮะก็ขี่รถหนีไป ทั้งนี้นะครับที่ผ่านมาบริเวณนี้ก็โอ้โหเหมือนเป็นจุดนัดพบของพวกเขา นะฮะมักจะมีวัยรุ่นมาไล่ยิงกันเป็นประจำ นะฮะ ค่ะ อืม
ก็อยู่จุดนี้แหละรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่รู้วันไหนจะโดนลูกหลงเข้าสักวันหนึ่ง
โอ้โหขนาดเขาอยู่ตรงนั้นก็ยังคิดอย่างนี้เลย
เรียกร้องเลยหาแนวทางป้องกันซะเดี๋ยวจะเกิดเหตุอีกนะ

พูดด้วยกันคือจะมาแบบมาทำร้าย
ใช่เขาบอกว่าเคยมีเรื่องหมอ
ส่วนคนต่อไปที่ผมจะเล่านี้นะคุณผู้ชมนะ
มาตรงนี้ทุกวันเพราะอะไรเป็นแม่ค้าไงเป็นแม่ค้าขายของอยู่ริมถนนบุรีรำพุทธไทยสงฆ์เนี่ย
บอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวคุณนักข่าวเนี่ย

มีเหตุประจำอุบัติเหตุก็เยอะตีกันก็แยะ
เอือมแต่ไม่รู้ทำยังไงหน่วยงานไหนแก้ได้แก้ด่วน
เยอะ ตรงนี้น่ะ เป็นวัยรุ่นจากบ้านไหนยังไงหรือระแวกใกล้เคียง ใช่ค่ะระแวกใกล้เคียงหลายๆหมู่บ้านอันตรายมาก บางคนตอนเช้าเข้าไปตลาดตีสามตีสี่อย่างนี้น่ะแล้วต้องมาเจอวัยรุ่นจอดรถดักรออันตราย
มากค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะโดนเมื่อไหร่เนอะแบบนี้เนอะไม่รู้
ตัวเราเองเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไปตลาดเหมือนกัน

เรื่องคดีว่ายังไงล่ะพนักงานสอบสวน
สพเมืองบุรีรำบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานนะครับ
เฉพาะกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็จากการสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บทราบว่าคนร้ายมากันหกคนนะครับ
จักรยานยนต์สามคันคาดว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ใกล้ๆกันนั่นแหละ